คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเพื่อนเล่นเพื่อนซะแล้ว
คือขโมยหลายอย่างจากเพื่อนเหลือเกินทั้ง เอ ที เอ็ม ทั้งมือถือทั้งรถด้วยนะฮะ
ขโมยรถเนี่ยขับข้ามจังหวัดจากร้อยเอ็ดมาอายุทยาเลยนะครับ
ไปเลยครับไปเลย

แล้วขับรถของเพื่อนนี่แหละข้ามจังหวัดข้ามภาคเลยนะ

และถูกตำรวจทางหลวงของอายุทยาเขาสกัดจับได้นะครับ
คนที่ขโมยรถคนอื่นมาก็คือนายธันวาเมืองทรัพย์

ถูกรวบตัวขณะที่ขับรถอยู่บนถนนพหนโยธิน

พื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

และขับหลบหนีข้ามจังหวัดข้ามภาคนะครับ
เบื้องต้นนายธันวาสารภาพ
รถเก๋งเป็นของเพื่อนฮะ

เมืองร้อยเอ็ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

มือถือของเขาสองเครื่องผมก็คว้ามา
คือจะไม่เหลืออะไรให้เพื่อนเลย
เงินสดอะไรต่างเนี่ยนะฮะแต่ว่า
เดี๋ยวจะบอกนะว่าได้เงินสดมาได้ยังไงนะครับ
กดเงินจากตู้แต่กดไม่ได้
ใส่รหัสอันไหนมันก็ผิด
เอามือถือเพื่อนสองเครื่องมาลองดู
ลองอะไร เขาก็ฉลาดนะคุณนะเอามาลองไงรู้ไหมฮะ

และสแกนที่ตู้เพื่อกดเงินแบบไม่ ใช้บัตรอ๋อ ไม่ใช้บัตร
แต่ถ้าเกิดเข้าแอปธนาคารได้
รู้รหัสมือถือ เออใช่ฮะ ตั้งแต่เข้าหน้าจอใช่ไหม บางคนเขาใช้รหัสล็อกหน้าจอกับรหัสเข้าแบบแอปธนาคารเป็นรหัสเดียวกันไง เออนั่นสิ
ฮะเนี่ยกดเงินออกมาได้สำเร็จนะคุณหกครั้งหกคราครั้งละ สามหมื่น ได้เงิน
เพื่อนไปแสนแปดนะฮะเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์เอาไปใช้หนี้เหลือเงินติดตัวอยู่ โอ้โฮ

นะครับนายธันวาเนี่ยอ้างว่าแต่ก่อนผมทำงานนะ
ค้าขายนะผมขายไส้กรอกนะฮะ
แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีขายของไม่ได้ครับ
อีกอย่างหนึ่งผมก็ไปเล่นพนัน
กะจะได้เงินได้ทองเอ้าไม่ได้ติดหนี้พนัน
เป็นหนี้นอกระบบอีกถึงทางตันครับ
ส่วนรถเก่งที่ขโมยมาก็อย่างที่บอก
เป็นรถของเพื่อนที่อยู่หอพักเดียวกันแหละ
เคยสนิทสนมกันนะจนรู้รหัสผ่าน
เปิดหน้าจอให้คุณรู้รหัสเปิดหน้าจอมือถือของเพื่อน
ส่วนรหัสแอปธนาคาร ก็คงใช้รหัสเดียวกัน
ถ้างั้นพอเข้าหน้าจอได้ปั๊บเข้าแอปธนาคารก็ไม่ยากไง
ส่วนที่ผมขับรถเพื่อนหนีมา สี่ร้อย กิโล
ไม่ได้คิดจะเอาไปขายฮะเดี๋ยวจะเอามาจอดไว้แถวนี้ ค่ะ
เพื่อนได้คืนนะครับแต่มาถูกจับซะก่อน
ล่าสุดตำรวจทางหลวงอายุทยาประสานตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ด
รับตัวนายธันวากลับไปดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ที่เหลือก็ต้องไปเคลียร์กับเพื่อนต่อนะ
ครับโอ้แต่ข่าวนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะพี่บุ๊
คือถ้าเราใช้รหัสเดียวกันหมดทุกอันเนี่ย
แล้วคนรู้ขึ้นมาอย่างเช่นเราใช้วันเกิด
สมมุติใช้วันเกิดถ้าเขารู้วันเกิดเรา

ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครทางที่ดีอะ
ไม่ควรใช้รหัสเดียวกันแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องจำให้ได้
ได้ เดี๋ยวไม่ใช่เข้าไปแล้ว เกิดวันที่เท่าไหร่
นี่หลอกถามใช่ไหม?